คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ
มันก็คงจะจริงแหละฮะคนในสังคมบางทีแต่งตัวดีหน้าตาดี

มีลูกค้าคนหนึ่งไปซื้อกาแฟ
แม่ค้าแม่ค้ากาแฟแก้วหนึ่งแม่ค้ากระชงไป
จังหวะที่หันหลังครับไปตักน้ำแข็ง
ลูกค้าเนี่ยที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ยกลายเป็นโจรครับ
แม่ค้าตักน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมเอามือคว้าหมับ
หยิบมือถือแม่ค้าแล้วก็ยืนหน้าตาเฉย
ยืนรอจนแม่ค้าชงกาแฟให้เขาเสร็จนะครับ
ได้ทั้งมือถือได้ทั้งกาแฟเหรอ?
ถูกต้องแล้วก็เดินไปหน้าตาเฉย
แม่ค้าบอกเอามาคืนเถอะมันมีกล้อง
เห็นกล้องไหมนั่นนะฮะนี่คว้าหมับเลยนะ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสระบุรีครับ
อันนี้เขาเป็นร้านขายพวกน้ำชงอะนะ
โอเลี้ยงต่างคนร้ายเป็นผู้ชาย
รูปร่างค่อนข้างสูงผิวขาวแต่งตัวเรียบร้อยเชีย
หน้ากากอนามัยมานะฮะสั่งกาแฟเย็น
แม่ค้ากาแฟแก้วหนึ่งแม่ค้าก็ชงกันไป
แม่ค้าหายไปตักน้ำแข็งแค่เสี้ยววินาทีคุณสามสี่วิ
ลูกค้าคนนี้กายร่างเป็นอวตาร
หยิบมือถือของแม่ค้าไปใส่กระเป๋ากางเกง
แล้วก็ยืนรอเนียนแบบนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น้ำรอจนแม่ค้าชงกาแฟเสร็จปุ๊บ
จ่ายเงินรับเงินทอนเดินออกไปอย่างใจเย็นหน้าตาเฉย
ไปดูกล้องโอ้โหลูกค้านี่เองมาขโมยมือถือไป
แม่ค้าฝากบอก โทรศัพท์อันนี้ที่โดนขโมยไปเนี่ย
เพิ่งผ่อนหมดเอง เพิ่งจะผ่อนหมดเอง อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความให้โอกาสก่อน
โจรในคลิปเนี่ยลูกค้าฉันเนี่ยนะถ้าเห็นเอาไปคืนซะ นะฮะเพราะว่าในร้านเขามีกล้องวงจรปิดแทบทุกร้านแหละครับคุณโจร นะฮะอยากจะเห็นนะฮะอยากจะให้เอาไปคืนซะถ้าไปคืนจะไม่ดำเนินคดีแต่ถ้าไม่คืนจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับนะฝากบอกไปยังโจรคนนี้ด้วย
อีกเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำที่จังหวัดพิษณุโลกครับนะฮะตรงข้ามบิ๊กซีตรงโค้งเรือนแพ นี่คุณผู้ชมดูนะฮะแต่งตัวดีใช่เนี่ยเข้าไปซื้อของเนี่ยนะฮะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดราคา สิบบาทอะซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จทำทีเป็นเปิดขวดดื่มไค่ะ ม่ออกจากร้านนะฮะ พอคนขายเผลอหยิบแบงค์ร้อยต้นต้นผ้าป่าไป อืมอืม
จากต้นผ้าป่าไปอะคนเข้าไปทำบุญน่ะหยิบเอาไปหน้าตาเฉยครับเจ้าของร้านตอนนี้เห็นแล้วนะฮะหลักฐานทั้งหมดมันอยู่ในกล้องวงจรปิดแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งความแต่อยากจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ให้ดูนะฮะไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก ทุกคนมันลำบากมากพออยู่แล้วนะโควิดมันก็ลำบากมากพออยู่แล้วเศรษฐกิจมันก็ลำบากมากพออยู่แล้ว แล้วจะไปเป็นขโมยเบียดเบียนทำไมแม้กระทั่งเงินทำบุญเนี่ยก็เอาไป
กสังคมมันก็ยิ่งแย่ไปอีกนะฮะก็ฝากบอกผู้ชายคนนั้นที่ใส่ชุดซาฟารีสีน้ำเงินที่มาเอาเงินผ้าป่าเข้าไปเนี่ยกลับตัวกลับใจซะ มันบาปอันนี้ เจ้าของร้านฝากบอกมานะครับ อืม ค่ะ